สำหรับประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมในงานพระราชพิธี
ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ทางไทยรัฐทีวีได้รวบรวมข้อห้าม
และข้อควรปฏิบัติไว้ เก้า ข้อด้วยกันนะคะ
เพื่อให้การปฏิบัติตนเป็นไปอย่างเหมาะสมค่ะ
ข้อแรกนะคะคือต้องพกบัตรประจำตัวประชาชนติดตัวตลอดเวลา
เขียนชื่อที่อยู่ หมายเลขโทรศัพท์ ยาประจำตัว โรคประจำตัว ใส่กระเป๋าไว้นะคะ ส่วนเด็กคนชรา ก็เน้นย้ำเรื่องนี้แหละค่ะ อาการป่วยและยานะคะ
นอกจากนี้ก็เพื่อกันการพลัดหลงด้วยนะคะ
ข้อที่สองไม่พกพาอาวุธวัตถุโลหะที่อาจจะเป็นอันตรายเข้าไปในพื้นที่โดยเด็ดขาดค่ะ
ข้อที่สามควรสวมใส่เสื้อผ้าชุดสีดำที่สุภาพ
ไม่สวมยีนชุดรัดรูปเสื้อแขนกุดและเสื้อสายเดี่ยวค่ะ
ข้อที่สี่นะคะสัมภาระและอุปกรณ์ต่างๆควรเป็นสีดำหรือสีเทา

ข้อที่ ห้า งดเปล่งเสียงถวายพระพรทรงพระเจริญ
ข้อที่ หก ให้อยู่ในอาการสำรวม งดแสดงอาการหยอกล้อกัน
ข้อที่เจ็ดนะคะถ่ายภาพด้วยกิริยาสุภาพ
งดถ่ายภาพโดยกล้องเลนซูมไม่ใช้ขาตั้งกล้อง
ข้อที่ แปด ไม่ควรใช้ร่ม พัด หมวก แว่นตากันแดดหลากสี
และเมื่อริ้วขบวนยาตราผ่านขอความร่วมมือหุบร่มถอดหมวกและแว่นกันแดดค่ะ
ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่เก้าห้ามออกนอกพื้นที่ที่ทางเจ้าหน้าที่ได้จัดไว้
และไม่วิ่งตัดหน้าหรือกีดขวางริ้วขบวนค่ะ